กลับมาที่บ้านเรานะคะหมุดคณะราชอันเดิมหายไปไหน
ยังคงเป็นคำถามที่คาใจอยู่นะคะ
แล้วก็นำเรื่องนี้ไปถามโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบแล้วก็ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ
นายศรีสุวรรณจัญญาก็บอกว่าเตรียมยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี

นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
บอกว่าในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ เวลา สิบนาฬิกา
จะเข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคอสชผ่านศูนย์บริการประชาชน
เพื่อให้ท่านสั่งการให้ตรวจสอบการกระทำของบุคคลหรือหน่วยงานใด
ที่เข้ามาดำเนินการสับเปลี่ยนหมุดคณะราช
อันเป็นการบิดเบือนและทำลายหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย
แล้วก็สั่งให้บุคคลที่นำหมุดคณะราชออกนอกพื้นที่

เพราะว่าหมุดคณะราชถือว่าเป็นสัญลักษณ์เชิงประวัติศาสตร์
ให้ลูกหลานได้ศึกษานะคะว่าครั้งหนึ่ง
ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
จากระบอบสมบูรณายาสิทธิราช

ไม่ใช่เรื่องที่ใครควรจะไปทำอะไรก็ได้
และการกระทำดังกล่าวก็เข้าข่ายไม่ชอบด้วยกฎหมายอาญา
ทั้งนี้นะคะหากนายกรัฐมนตรีไม่สั่งการ
หรือไม่ดำเนินการตามข้อเรียกร้อง
คงจะใช้สิทธิ์เรียกร้องตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด
แห่งรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อไปค่ะ
ด้านพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ไม่ทราบเรื่องการเปลี่ยนหมุดคณะราชบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า
แล้วก็ไม่ขอออกความคิดเห็นในเรื่องนี้อีกด้วย